ผมคุณไกลกล้องและคุณจารุวัล ในวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้เราก็ได้เข้ามาพบ
กับทางสำนักงานอัยการนะครับและสำนักงานอัยการก็ได้แจ้งพวกเราว่าขั้นตอนต่อไปในการเดินหน้าคดีนี้ก็คือการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนคดีนะครับแล้วก็จะมีการเรียกพวกเราเข้ามารับฟังความคืบหน้าของคดีต่อไปในวันที่ ยี่สิบหก มีนาซึ่งทางสำนักงานอัยการนะครับก็เข้าใจพวกเราเป็นอย่างดีนะครับจึงไม่ได้ให้พวกเรานะครับเข้ามารายงานตัวระหว่าง
ทำกิจกรรมการเลือกตั้งนะครับก็คือเข้ามาอีกครั้งหลังการเลือกตั้งเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับ
นั่นก็คือความคืบหน้าของคดีในวันนี้ครับ
ดังนั้นก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนผู้ที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ชาวอนาคตใหม่ทุกคนนะครับ
ไม่ต้องมีความกังวลใจนะครับ
พยานเอกสารหลักฐาน ที่กกต นำมาใช้ในการวินิจฉัยเนี่ย
ทุกคนคงทราบสื่อคงทราบว่าคืออะไร
แต่พยานเอกสารนั้นเนี่ย ของหน้าไม่มีคำว่าปฏิปักษ์
เมื่อไม่มีคำว่าปฏิปักกรกตเอาอะไรวินิจฉัย
กรกตมีอำนาจอะไร ไปขยายตีความ ตัวหนังสือพยานเอกสารใดๆได้หรือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พาดหัวไปเมื่อสักครู่นี้คือวันนี้ก็รอสองเรื่องนะคะ

คือเรื่องของหัวหน้าพักแล้วก็อีกสองท่านจากพักอนาคตใหม่นะคะ
ของอนาคตใหม่ออกมาก่อนตอนเช้านะคะ

แต่ว่ามันเป็นขั้นตอนของทางอายการอยู่แล้วที่ท่านอธิบายผ่านนักข่าวช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าก็จะมีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งแหละค่ะ
ที่จะชี้นะคะว่าตกลงอย่างไรกันแน่คดีพักอนาคตใหม่
ซึ่งก็จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ
ก็ไม่เชิงว่าจะใช้คำว่าเลื่อนซะทีเดียวแต่ว่าเลื่อนชะตาออกไปอะใช่ค่ะนะคะ
ทีนี้ในส่วนของไทยรักษาชาติเองก็ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าก็มีหนังสือจากสำนักงานสารรัฐธรรมนุนออกมาเช่นเดียวกัน
เอาภาษาเราเราสื่อสารกันนะคะก็เดี๋ยวไปรอฟังเจ็ดมีนาคม
อันนี้คือก่อนนะคะก่อนเลือกตั้งนะคะ
ซึ่งไทยรักษาชาติเองก็อยู่ในภาวะที่
ในส่วนของคนที่ดูแลยุทธศาสตร์การหาเสียงเองก็ต้องลงพื้นที่แล้วนะคะ
แต่คณะกรรมการบริหารพักก็ยังต้องอยู่ในภาวะอยู่ในที่ตั้งแบบสงบสงบนะคะ
แต่ไม่ได้มีแค่สองพักนี้ค่ะคุณผู้ชมพลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งตัวนายกประยุทธ์เองตอนนี้
ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตของพักเนี่ยนะคะก็โดนร้อง
จริงเรื่องนี้มีการพูดกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาอยู่ในสื่อมากเท่าข่าวของพักอื่น
แต่ประเด็นมันมีมากขึ้นเรื่อยเพราะคนที่ร้องแล้วจริงคนอาจจะมองเรื่องนี้มานานแล้ว
แต่คนที่ร้องแล้วเสียงดังมาจากภักดิ์ไทยรักษาชาติไม่รู้เอาคืนเปล่านะคะ
ไปร้องคุณสมบัติของนายกประยุทธ์ว่าตกลงตำแหน่งที่ท่านอยู่ในหัวหน้าในฐานะหัวหน้าคสชเนี่ย
มันเป็นได้เหรอมันเป็นแคนดิเดตแบบนี้ได้เหรอหรือว่าท่านขาดคุณสมบัติไหม
ท่านเป็นใครตอนนี้แต่ท่านจะเป็นใครอีกต่อไปไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่หลายต่อหลายพักเจออยู่
วันนี้แขกรับเชิญสองท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มือถือไมค์ไฟส่องหน้าใช่ค่ะเขาทั้งคู่นักร้องของเราค่ะ
ท่านแรกค่ะคณะกรรมการคณะกฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาติ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะและเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์
รัฐธรรมนูญไทยคุณศรีสุวรรณจันยาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า

ตอนเราอยู่ยี่สิบสี่เรากะว่าไทยรักษาชาติถ้าไม่มีปัญหาอะไรถึงไหมคะคะแนนจะถึงเราไหมคะ
คือครั้งนี้เนี่ยผมจริงๆผมไม่ไม่ได้ติดใจคิดอยากจะเข้ามาเท่าไหร่
เพราะอ่านกฎหมายเยอะเนี่ยกติกามันเยอะโอกาสเสี่ยงมาก
แต่ว่าถ้าถ้าเลือกตั้งไปเนี่ยโอกาสจะถึงเนี่ยก็ยังยังปริ่ม
เพราะว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติแต่เดิมเนี่ยเพิ่งตั้ง
แล้วก็ชื่อเสียงอะไรต่างจะไปแข่งกับพักเดิม
ที่เขามีต้นทุนเช่นเพื่อไทยประชาธิปัตย์ยาก
ก็เดินแรง นะครับแต่พอวันที่แปดเนี่ย พลุขึ้นมาเลย
มันก็ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันนี้นะครับแล้วจะยาวมาถึงวันที่เจ็ดเนี่ย
จิตใจมันแขวนไม่รู้มันจะไปยังไงนะครับมีทั้งมีหลายอารมณ์
มีหลายอารมณ์มาก เรียนถามแบบนี้เลยที่คุณเรืองไกรไปร้องนายกตู่เนี่ยนะคะแก้เกี้ยวใช่ไหมคะ
คือจะบอกว่าเขาก็เขาก็น่าสงสัยเหมือนกันนั่นแหละ
เขาก็อาจจะผิดเหมือนกันนั่นแหละแกกลัว
มันก็คือทำนองนั้นคิดได้เพราะว่าเราไม่อยากให้กรกตเนี่ย
มองมุมใดมุมหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมา
นะครับ เราก็ชี้ให้เห็น ว่าถ้าท่านมองว่า พรรคไทยรักษาชาติเนี่ยนะครับเสนอตามแบบ ของกกต.
ไม่ประกาศตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ
หลังจากนั้นก็ประกาศรับรองของทั้งหมดรวมถึงท่านพลเอกประยุทธ์ด้วย

นะครับแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีสถานะ
อย่างที่ว่าก็คือหัวหน้าคอสชอยู่

ตั้งแต่ทางพลังประชารัฐเนี่ยนำเอกสารไปให้ท่านที่ที่ทำเนียบ

ใช่ผมยังว่าเปิดไฟหลวงกินแอร์ไปเยอะ
แต่ว่ามันก็จุกจิกก็ไม่อยากสนใจ

แต่พอท่านเซ็นเช้าวันที่แปดแล้วทำท่าหล่อมาเนี่ยนะฮะ
เราก็บอกเอ๊ะแล้วท่านลาออกหรือยัง
คือผมเนี่ยจ้องอยู่แล้วว่าท่านจะต้องลาออกจากหัวหน้าคอสชก่อน

คือตำแหน่งที่เรากำลังพูด แต่ผมเนี่ยไม่มีหน้าที่ไปบอกท่าน
บอกว่าท่านอย่าระวังนะเพราะท่านมีคุณวิศนุมีอะไร
แต่ผมก็รอท่านข้ามสะพานมาผมก็จับเลย
จะบอกว่าที่คุณเรืองไกรรออยู่เนี่ยคือประเด็นเรื่องของตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
แหน่งนายกเนี่ยยกเว้นอยู่แล้วนะครับเป็นบัญชีรายชื่อ
เสนอได้แต่ตำแหน่งหัวหน้าคอฟชเนี่ยผมเข้าใจว่า

ก็คือว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสชเนี่ย
เข้ารักษณะต้องห้าม
คือจะไปเป็นไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นนายกไม่ได้ถูกไหม
ไปเป็นผู้เสนอบัญชีรายชื่อไม่ได้

คือดิฉันเห็นนักกฎหมายเขาถกกันนะคะ
บางทีเขาก็โยงสามมาตราบ้าง
มาตราบ้างของคุณเรืองไกรอัดเข้าไปกี่มาตราคะ
เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่
คุณผู้ชมถ้าเรางงเป็นเรื่องปกติค่ะอันนี้นักกฎหมายเขาคุยกัน
เดี๋ยวค่อยมาผิดยังไงนะนะคะ
มาทางอีกท่านค่ะคุณศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณได้ไปร้องของพลังประชารัฐบ้างไหมคะ

ก็จำไม่ได้นะฮะแต่ว่าโต๊ะจีนเนี่ยจะ จะจะจะเป็นประเด็นที่สังคมรับรู้กันมากที่สุดจำแม่น
จำไม่ได้คือจำไม่ได้ว่าร้องพลังประชารัฐกี่เรื่อง
จำไม่ได้ว่าร้องใครทั้งหมดกี่เรื่อง
ทั้งหมดนะฮะจำไม่ ได้เราไปเป็นใครบ้าง ค่ะ
เพราะว่าผมทั้งร้องเรียนตรวจสอบแล้วก็ไปฟ้องคดีให้กับชาวบ้าน

ว่าได้ได้คำตอบจากพรรคพลังประชารัฐ
ในเรื่องเงินหกร้อยห้าสิบล้านนี้อย่างไร
มีพยานหลักฐานครบถ้วน มากน้อยเพียงใด
เพราะว่าที่พลังประชารัฐเสนอมาเนี่ยทางกรกตเองก็บอกว่า
ไม่ใช่เป็นการ เงินจากระดมโต๊ะจีนเป็นเรื่องของการบริจาค
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของการระดมเงินโต๊ะจีน
นั้นมันมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป
ซึ่งเวลาการนำเสนอเนี่ยมันต้องชัดเจน
ไม่ใช่ว่าไปแอบอ้างว่าเป็นการบริจาคของคนนู้นคนนี้เข้ามา

คือถ้าถ้าจำได้เนี่ยก็คือของคุณศรีสุวรรณเนี่ยถ้า
ถ้าไปร้องต่อพลังประชารัฐน่าจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียว

พ่อหลังเห็นไปร้องพักนั้นพักนี้เดี๋ยว

แล้วทำไมคุณศรีสุวรรณปล่อยอะทำไมปล่อยให้ช้า

ก็คือมันมีเรื่องอื่นฮะเมื่อล่าสุดก็เป็นเรื่องของอนาคตใหม่
คือมันมีประเด็นเข้ามาเหมือนวันนี้เหมือนกัน

ผมน่าจะไปอยู่ที่หน้าสารรัฐธรรมนูลด้วยซ้ำไป
แต่ว่าก็ติดภารกิจไปฟ้องคดีให้พี่น้องชาวระยองนะ
คุณศรีสุวรรณเอาอย่างนี้นะคะในประเด็นทางนี้ก่อน
ประเด็นที่คุณเรืองไกรร้องจริงคุณศรีสุวรรณ
ถ้ามองในมุมของคนอ่านกฎหมายเนี่ย
คิดว่าก็น่าร้องเหมือนกันไหมคะ น่าร้องฮะ
น่าลองเพราะว่าประเด็นข้อกฎหมายมันค่อนข้างจะชัดเจนนะ
และอีกอย่างก็มีคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลในอดีต
อย่าลืมว่าคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ย
มันผูกพัน ระบบบริหารตุลาการและองค์กรอื่นของรัฐทุกอย่างหมดนะฮะ
งั้นมันต้องต้องเป็นบรรทัศน์เดียวกันนะฮะ
งั้นเมื่อมีคำวินิจฉัยที่ใกล้เคียง
ก็คือคำวินิจฉัยที่ห้าทับสอง
ห้าสี่สาม ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์

วินิจฉัยออกมาซึ่งมันก็สามารถใช้เทียบเคียงได้
แต่ว่าณวันนี้มันบริบทมันอาจจะเปลี่ยนไปนะ
คนที่อาจจะไม่เห็นชอบด้วยว่า
จะยกเรื่องนี้มาเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นถกเถียงได้
คุณผู้ชมค่ะคืออันนี้ที่เปิดขึ้นมาคือประเด็นที่มีต่อพลังประชารัฐก่อน
ทั้งตัวแคนดิเดตนายกแล้วก็ตัวของตัวพักเอง
ในการจะอธิบายว่าตกลงระดมทุนหรือบริจาคอย่างไรนะคะ
มาอีกพักหนึ่งพักนี้ให้คนนี้พูดก่อน

ซึ่งวันนี้วันนี้ที่ศาลท่านออกมาดิฉันแปลความหมายถูกไหมคะว่าคือจะไม่ต้องมีการไต่สวนแล้ว เพราะว่า อ่า ถูกต้องครับเป็นอำนาจของศาลโดยตรง ตามมาตราห้าสิบแปดสามารถทำได้เลยเมื่อ องค์ประกอบทุกอย่างศาลเห็นว่าเพียงพอแล้ว นะครับ อืมค่ะ
จำเป็นต้องไปไต่สวนอะไรก็เป็นอำนาจของศาลที่จะ วินิจฉัย
แล้วก็ เขียนคำวินิจฉัยแล้วก็ มีคำสั่งได้เลย
เพราะว่าอย่างถ้าที่ฉันแปลผิดบอกนะคะคุณศรีสุวรรณ

คือไม่ต้องเรียกใครมาถามแล้วเพราะว่าทางกรกตก็ทำเอกสารไปครบ
เพียงพอขณะที่พักไทยรักษาชาติก็ทำเอกสารไปครบและเพียงพอ
เพราะฉะนั้นแต่ที่สารไม่ได้ไม่ได้มีคำวินิจฉัยออกมาวันนี้คือเขาเรียกอะไร
เวลามันสั้นไปที่จะที่จะวินิจฉัยที่จะตัดสินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสารนัดอีกทีคือเจ็ดมีนาคม
ความเห็นส่วนตัวของตัวเองให้องค์คณะได้รับรู้
ว่าคนนี้แถลงเรื่องนี้ความเห็นอย่างนี้อย่างนี้
ทั้งเก้าคนเนี่ยแถลงไปในทิศทางไหนก็จะโหวตกันออกมา
เราก็จะมอบหมายให้ตุลาการองค์ใดองค์หนึ่งไป
เขียนคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็มาแถลงให้สาธารณชนได้รับทราบ

เดี๋ยวไม่เข้าใจขั้นตอนคือแต่ละแต่ละท่านตุลาการแต่ละท่านเนี่ยนะคะ
ก็จะบอกว่าตัวเองคิดอย่างไรวินิจฉัยออกมาอย่างไร
เสร็จแล้วพอรวมกันคือนับเสียงใช่ไหมคะ

นับเสียงแล้วก็จะเขียนคำวินิจฉัยรวม

ถ้าสมมุติว่าคือมันเก้าคนอย่างไงมันก็ไม่สามารถจะเท่ากันได้อยู่แล้ว

ว่าควรจะเป็นไปตามคำลองของกรกต.

ก็จะมอบหมายให้ตุลาการองค์ใดองค์หนึ่งไปเขียนคำวินิจฉัยรวม

ซึ่งซึ่งองค์คณะทั้งหมดเนี่ยนะคะคือจะบอกว่าตัวเองคิดคิดอย่างไรต่อกรณีไทยรักษาชาติเนี่ย
ก็คือตอนที่นั่งครบพร้อมกัน แล้วก็มีทั้งสองฝั่งมาทั้งกกตแล้วก็ไทยรักษาชาติมา ใช่ครับ
คือจะไม่มีการเขียนคำวินิจฉัยรวมไว้ก่อนคือต่างฝ่ายต่างแต่ละท่านจะไม่รู้ว่าใครตัดสินใจอย่างไร

แล้วไม่กินเวลานานนะคะเวลาเขียนคำวินิจฉัยรวมค่ะ

ใช่คุณเรืองไกรเฉยเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วป่ะคะ
เปล่าคือเหตุการณ์บ้านเมืองมันมีหลายยุคหลายสมัย

ตอนปฏิวัติสี่เก้าก็พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มาถึงมาเป็นสวแล้วมาปฏิวัติโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
เราก็รู้ว่าหลายอย่างมันมีอะไรเกิดขึ้น

มีหลายมีทงเยอะไม่เป็นไรนะครับ

แต่ว่าชีวิตเราก็คงต้องดำเนินต่อไปนะครับ
กรณีว่าจะวันที่เจ็ดเนี่ยจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่
มันก็จะเป็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ผมจะเก็บเข้าสู่ระบบของผมอีกเคสหนึ่งนะครับ

แล้วก็มันก็เอาไว้บอกพี่น้องประชาชนบอกลูกบอกหลานว่า
คดีนี้มันมีจุดข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ
คณะวินิจฉัยแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องเขียนออกมา
คำวิจัยส่วนตนเนี่ยต้องมีมานะครับ
แล้วก็ข้อโต้แย้งต่างมันก็จะถูกเอามาวิเคราะห์
ซึ่งเราก็คงจะเห็นแหละนะครับว่าหลังวันที่เจ็ดเนี่ย
ถ้าศาลยกยกด้วยเหตุอะไร
ถ้าสารวินิจฉัยจะด้วยเสียงข้างมากหรือเอกฉันเนี่ยด้วยเหตุอะไร
ท่านต้องเขียนนะครับเพราะว่าในกฎหมายศาลกำหนดวิธีการไว้
เราก็จะได้ดูนะครับ
ถ้าสมมุติว่าวันที่เจ็ดออกมาอย่างที่หลายคนกังวลเนี่ยนะครับ
ว่าพรรคถูกยุบซึ่งก็กังวลมาตั้งแต่วันที่สิบห้าอยู่แล้ว นะครับ ค่ะ
มาวันนี้ก็กังวลยี่สิบเจ็ดนี่ก็กังวลกันนะฮะ
หลายคนก็กังวลผมก็บอกไปไม่มีอะไรนะครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเมื่อออกมาแล้วเนี่ย

เคสผู้ว่าสตงถูกล้มไปนะ
คำวิจัยสารรัฐมนูลฉบับนั้นล้มนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยขออนุญาต
คุณหญิงจารุวัลกลับมาเป็นผู้ว่าได้ไง

แต่ว่าล้มล้มเพราะอะไรองค์คณะรู้ตัวดี

ขอกลับมาตรงนี้นิดเดียวค่ะ

มีความเข้าใจสำหรับคุณเรืองไกรอย่างไร
ที่สารท่านวินิจฉัยว่าไม่ต้องไต่สวนแล้ว
คือคืออย่างนี้ผมเรื่องนี้ผมคุยกับ
พักพวกที่พักเมื่อเช้าผมอยู่พัก
แล้วก็ผมมีธุระทางบ้านผมก็เลยกลับมานะครับ
ผมบอกว่า แนวทางของศาลเนี่ยน่าจะออกมาว่า
เมื่อกรกตใช้มาตราเก้าสิบสองเนี่ยนะฮะยื่นเป็นสิทธิ์ศาลต้องรับ
เมื่อสารให้พักทศชแก้ชี้แจงข้อเก่าหาสามประเด็นแปดข้อย่อยเนี่ยนะ
ก็ต้องส่งให้กรกตไปถามว่ามีอะไรความเห็นเพิ่มเติมไหม
เมื่อวานเนี่ยกรกตมายื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนะฮะ
เพราะผมไปยื่นตอนสี่โมงเย็นกรกตมาก่อนผมแป๊บหนึ่ง
ผมทราบจากเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อมายื่นอย่างนี้เนี่ย
ผมก็คาดการณ์ว่าหนึ่งสารจะไม่วินิจฉัยข้อกฎหมายอย่างเดียว
เพราะมันเป็นกรณีมีผู้ร้องกับผู้ถูกร้อง
แต่ข้อเท็จจริงทั้งสองฝั่งนำมาสู้กันแล้วอ้างพยาน
กรกตอ้างเจ็ดคนของพักอ้างกรรมการสิบสี่คน
สารก็บอกว่ามีเพียงพอที่จะวินิจฉัย
ก็สามารถที่จะตัดประเด็นแล้วก็นัดฟังคำพิพากษาได้

คือระบบการพิจารณาคดีของสารรัฐมนูลเป็นระบบไต่สวน
ไม่ใช่ระบบเก่าหาเหมือนสารยุติธรรม
ดังนั้นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจึงสามารถกำหนดว่าจะไต่สวนหรือไม่ได้ อืม
เพราะจริงเอกสารเอาไปเนี่ยมันก็เหมือนกับการซักถามเองนั่นแหละ
ใช่ไหมคะถ้าสารรู้สึกว่าเอาล่ะครบประเด็นที่ศาลเองสงสัยแล้ว
งั้นได้คำตอบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันที่เจ็ด
ทีนี้วันที่เจ็ดเอางี้นะคะถ้าเราเทียบกัน

แต่เทียบกันว่าของคุณธนทรและอีกสองท่านของอนาคตใหม่เนี่ย
จะออกมาหลังเลือกตั้ง อ่ากับ ครับ
ซึ่งอันนั้นคือขั้นตอนอายการนะคะคุณผู้ชมแล้วก็กฎหมายคนละตัวกัน
แต่ว่าของไทยรักษาชาติจะออกมาก่อน
ใช่อันนี้เป็นเรื่องของยุบพัก อันนั้นเรื่องคดีอาญา อ่าซึ่ง
ใช่ค่ะกำลังจะถามว่าก่อนหรือหลังวันเลือกตั้งเนี่ย
มันเกี่ยวกับการคาดการณ์ทางการเมืองได้ไหม?
ก็คาดการณ์ทางพักเราก็มีการพูดคุยกันว่ามีหนึ่ง สอง
ว่าถ้าตั้งแต่สิบห้าเนี่ยผลคืออะไร
เราก็ทราบว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คุยกัน
อีกฝั่งหนึ่งก็จากหลายฝ่ายก็คุยกันนะครับ

หมายถึงว่าออกมาก่อนหรือหลังเลือกตั้งคือสามารถอธิบายได้
ว่าถ้าประเด็นนี้มันจบก่อนเลือกตั้งก่อนพิมพ์บัตร
หรือก่อนวันเลือกตั้งแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหม
หรือว่าหลังเลือกตั้งมันจะสวยกว่ากัน
แต่แล้วก็สรุปออกมาคือเอาวันที่เจ็ดนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนผมก็ไม่ก้าวล่วงอะนะ
แต่ว่าจะบอกว่าผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรเนี่ย

ผมก็รับรู้เท่ากับคุณจอมขวัญนั่นแหละครับ
งั้นแปลว่าเยอะนะ เยอะ
ก็ในฐานะที่เราเป็นประชาชนธรรมดา
คนหนึ่งก็ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่าน สื่อสารมวลชน
ดูในหนังสือพิมพ์ทีวีเฟซบุ๊คเราก็ดูก็ตามแค่นี้ครับ
เราไม่ได้ไปมีคน วงนอกวงในที่จะไปล่วงลึกว่า
เขามีทงหรือมีอะไร
ดิฉันวงนอกสุดเลยค่ะอยู่ขอบสุดเลย
แต่ถามคุณศรีสุวรรณว่าจริงแล้วในฐานะนักกฎหมาย
การร้องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแบบนี้
และในจังหวะก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเนี่ย

คิดว่าดีที่สุดก็ควรจะก่อน ยี่สิบ สี่มี นาใช่ไหม?ผมผมผม
เห็นด้วยครับเพราะผมตอนที่ผมให้แถลงกับผู้สื่อข่าว

ก่อนที่จะลงคะแนนเสียงวันที่ยี่สิบสี่มีนา

จนอ่อมขนาดนี้นะฮะ
ก็จะเทคะแนนให้กับไทยรักษาชาติ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามคำร้องของกรกต.

กลุ่มคะแนนหรือแฟนเพลงของไทยรักษาชาติ
จะได้ไปช่วยพักนู้นพักนี้พักนี้
เพื่อให้ได้คะแนนกลับคืนมาอะไรก็แล้วแต่

มันจะวุ่นไปใหญ่เพราะว่าใช่ครับ
เพราะว่าพอหลัง๒๔เนี่ยมันจะถูกประกาศโดยกรกตแล้ว
ค่ะ งั้นก็ต้องไปหาถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามคำร้องกกต.
ก็ต้องไปหาพักสังกัดภายในหกสิบวัน ก็จะวุ่นไปใหญ่

สมมุตินะคะซึ่งเดี๋ยวสารท่านจะวันที่เจ็ดนะ

แต่สมมุติในกรณีถ้าหลังวันที่สิบสี่เนี่ย
มันก็ต้องมีขยักว่าตอนนั้นคะแนนรู้แล้ว
แต่ยังไม่รับรองสอสอก็จะแบบหนึ่ง
พอรับรองสอสอเสร็จแล้วอันนี้อย่างที่บอกคือต้องหาพักอยู่

ไม่มีใครสามารถวินิจฉัยเรื่องนี้ได้ต้องกรกตเท่านั้น
ใช่กำลังจะบอกว่าถึงบอกว่าถ้าออกมาก่อน ยี่สิบสี่ มีนาคม
ยังไงง่ายกว่ากับ ทุกฝ่าย ทุกฝ่าย ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมคะอันนี้ประเด็นที่ พลังประชารัฐโดน
อันนี้โดนตั้งแต่ที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรื่องโต๊ะจีน
ถูกต้อง ยัง ซึ่งยังไม่จบ อ่าที่ที่ไปทวงช้าไม่ได้ว่าจะช่วยเขา
ไม่ฮะ ผมมีภารกิจอื่นเยอะแยะไปเดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะไปทวงถามอยู่ไม่ไม่นะเพราะว่างาน
ส่วนที่คุณเรืองไกรไปร้องคุณสมบัติของนายกประยุทธ์
ในฐานะหัวหน้าคอสชเนี่ยนะคะแก้เกี้ยวหรือเปล่า
จริงมีน้ำหนักมากพอไหมเดี๋ยวกลับมาสัญญาว่า
แตะกฎหมายแน่มันไม่แตะไม่ได้แต่จะอธิบายแบบเราทุกคนฟังแล้วเข้าใจ
ถ้าดิฉันเข้าใจคุณผู้ชมต้องเข้าใจสิคะสักครู่ค่ะ

กฎหมายรัฐธรรมนูลพลิกไปพลิกมาอยู่หลายตลบนะคะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คือลำพังปกติ
เราไม่ได้เรียนกฎหมายมาอ่านรัฐธรรมนูลมันก็ ยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ฉบับนี้เขียนสนุกมากเลยค่ะโยงไปโยงมาพลิกไปพลิกมา
คือตอนแรกอ่านเหมือนมันมีอยู่หลายจุดเลยนะคะ

นายกประยุทธ์เอางี้เอาใหม่
หัวหน้าคอสชไม่สามารถจะเป็นแคนดิเดตนายกได้อย่างไร
แต่เอางี้ให้คนที่เขาร้องอธิบายดีกว่า

คือจะบอกว่าหัวหน้าคอสชไปเป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้
งั้นสรุปถูกไหมคะสองตำแหน่งนี้
หัวหน้าคอสชไปเป็นแคนดิเดต
คือตัวแทนพักที่จะเสนอเป็นนายกเนี่ยไม่ได้

เอาง่ายนะเอาง่ายดิฉันอ่านแล้วงง
หัวหน้าคอสชถือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ

แต่ถ้าท่านไปเฉพาะในตำแหน่งที่ท่านเป็น

สมมุติว่าคุณอุตมะเนี่ยไม่ลาออก

แล้วถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย
แล้วคุณอุตมะเขาไม่ได้มีตำแหน่งในกอสช.

หมวกหนึ่งคือนายกรัฐมนตรี
อีกหมวกหนึ่งคือหัวหน้าคอสช.

ผมก็จ้องเรื่องนี้นานมาก

มันจะเข้าเงื่อนไขกฎหมายทันทีผมก็จ้องนะ ที่คนอื่นเรียกร้องเนี่ยผม
จ้องว่าเมื่อไหร่ท่านดีเบตผมล่อเลยนะครับแต่เมื่อท่านไม่เอาก็โอเคแต่
ตามการเข้าชื่อยินยอมเซ็นชื่อเป็นนายกเนี่ยบัญชีนายกเนี่ย ถ้าท่านลาออก
จากหัวหน้าคอสชผมก็ไม่มีเงื่อนไขไปร้อง แต่เมื่อท่านไม่ลาออก
เนี่ยนะครับมันก็เข้าเงื่อนไขอันนี้เงื่อนไขที่เรา ใช้ตัวนี้เข้ามาจับ
เนี่ยนะครับมันก็คือตารางเงินประจำตำแหน่งท้ายกฤษฎีกา นะครับ ผมยกตัว
อย่างเช่น เขาให้ว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยได้รับเงินเนี่ยนะ
เดือนละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบถามว่าสนชพวกนี้เป็น
เจ้าหน้าที่ของรัฐไหมเป็นเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องยื่นบัญชี
ที่ปปชนะฮะพวกสนชสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับ
ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นไหม เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แต่ไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ปปชตีความ
แต่ได้รับเงินนะประธานสปชเนี่ยนะฮะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ อันนี้พอมาดู
อันบนสุดเนี่ย หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ได้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบก็ถ้าสองตำแหน่งล่างเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แล้วตำแหน่งบนเป็นอะไร อ่า
และที่สำคัญเนี่ยหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ย
ไม่ใช่ตำแหน่งเดียวที่ได้รับเงินนี้นะและประธานสนช.
คือคุณพรเพชรเนี่ยก็ได้รับเงินเท่ากับพลเอกประยุทธ์ในตำแหน่งนี้ อ่า
เป็นเงินเพิ่มกับเงินเงินเงินประจำตำแหน่งกับเงินเพิ่มเท่ากัน
สองคนนี้อยู่ในกล่องเดียวกัน คนหนึ่งเนี่ย
คุณพรเพชรต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน พลเอกประยุทธ์ก็ยื่นบัญชีทรัพย์สินในฐานะ ค่ะ
นายกแต่ในฐานะหัวหน้าคอสชปปชบอกไม่ต้องยื่น
ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นมาในระยะเวลาแม่น้ำห้าสายเท่าเท่ากัน
มันชั่วคราวเหรอถามคุณวิศนุชั่วคราว
รัฐธรรมนูลมันเขียนไว้ เขียนไว้ว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐไม่ได้
แต่ยกเว้นตำแหน่งทางการเมืองเขียนไว้ให้ว่าเป็นได้ อ่า
ทีนี้ตำแหน่งที่ไปร้องก็เลยเป็นเรื่องของหัวหน้าคอสช.

เราจะอธิบายเรื่องนี้ต่อหัวหน้าขอสชยังไงค
คือในมาตราเก้าสิบแปดอนุมาตราสิบห้าเนี่ยนะครับ
มันก็เขียนไว้ชัดว่าเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
แล้วก็คำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล

มันก็วินิจฉัยไว้ค่อนข้างชัดเจนสี่ประเด็นด้วยกันนะครับ
ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ

ได้รับการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งตามกฎหมาย
นะฮะหัวหน้าคอสชได้รับการแต่งตั้ง
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะฮะปี ห้าเจ็ด นะครับ
มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการหรือหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามกฎหมายและปฏิบัติงานประจำ
ซึ่งก็เข้าองค์ประกอบนี้ชัดเจนนะฮะ อ่าค่ะ
แต่มีข้อสงสัยอยู่ข้อสามเนี่ยนะฮะ
อยู่ในบังคับบัญชาหรือในกำกับของรัฐ
เขาอาจจะเขาเขาอาจจะอ้างว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ นะ
ไม่ได้อยู่ภายใต้กำกับของบุคคลใดนะครับ
ส่วนข้อที่สี่มีเงินเดือนค่าจ้างหรือค่าตอบแทนตามกฎหมาย
นี่คือสี่ประเด็นที่สารรัฐธรรมนูลเคยวินิจฉัยว่าปีสี่สาม
ซึ่งผมดูแล้วองค์ประกอบทั้งสี่ประการเนี่ยมันน่าจะเข้าข่าย
อย่างที่คุณเรืองไกรได้นำเสนอแต่ว่าประเด็นที่สามเนี่ยอาจจะมาถกเถียงกันได้นะครับ
อาจารย์วิศนุเครืองามหรืออาจารย์มีชัยเคยออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ไหมคะ
อาจารย์วิศนุอาจารย์มีชัยเงียบอยู่
อาจารย์วิศนุมีมีแย้งมีค้านต่อข้อ
อาจารย์วิศนุก็บอกว่าเป็นเรื่องชั่วคราว
ผมก็เลยบอกชั่วคราวรับไปหกล้านกว่าแล้ว
เพราะว่าตำแหน่งหัวหน้าขอสชเดือนละแสนสองกว่า
แต่ว่ามันมีน้ำหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณศรีสุวรรณ
ที่จะบอกไปร้องว่าไปแคนดิเดตพลังประชารัฐไม่ได้
เขาจะเลือกตั้งกันแล้วนะ ก็เพราะ
ว่ามันก็เป็นสิทธิของประชาชนโดยเฉพาะผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
รัฐมนูลหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูลทุกฉบับ
ก็ให้อำนาจประชาชนในการที่จะไปตรวจสอบ
รัฐมนุนมาตราเจ็ดสิบสามก็เขียนไว้ชัดเจนว่า
ประชาชนมีอำนาจตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐนั้น
เรื่องกระบวนการการได้มาซึ่งตัวแทนของประชาชนผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
นั้นประชาชนเห็นว่ามันอาจจะนำไปสู่การไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
ประชาชนก็มีสิทธิ์ร้องที่จะให้กรกตตรวจสอบได้
แต่ฉะนั้นมันจึงเป็นภารกิจของเป็นภาระหน้าที่ของกรกตที่ต้องไปดำเนินการ
จะช้าหรือเร็วก็ต้องมีคำตอบต่อประชาชนหรือผู้ร้อง
ไม่ใช่บางเรื่องเก็บงำไว้หรือบางเรื่องเนี่ยรวดเร็วปานฟ้าฟาดอย่างนี้

ก็อย่างโต๊ะจีนผมไปร้องเนี่ยมันก็ช้านะฮะ

ประกอบทุกอย่างมันค่อนข้างจะครบถ้วนหมดแล้ว

รวดเร็วก็เรื่องของทสชที่ที่เรามาคุยกันวันนี้หนึ่งครับ
นี่พี่เป็นคนไปร้องเขานะ ใช่ฮะ เป็นคนไปร้องเขานะ
ใช่คือทุกเรื่องเนี่ยทุกเรื่องผมอยากให้รวดเร็วปานฟ้าฟาดเลย

ที่ประชาชนจะใช้สิทธิในการเลือกตั้งเนี่ย

เป็นหน้าที่กรกตต้องต้องทำให้เรื่องนี้ออกมาโดยเร็ว

ที่เอาเรื่องเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติเนี่ย
ไปยื่นสารรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวนะ คุณเรืองไกรหรือคนอื่นก็ไป
กลับค่อยเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการ

ถ้าถ้าเอาในมุมของคุณศรีสุวรรณนะคะ
นักร้องเจ้าหนึ่งเหมือนกันในประเทศไทย
ถ้าเทียบกันระหว่างเรื่องโต๊ะจีนที่คุณศรีสุวรรณไปร้อง

ซึ่งคุณศรีวัลเห็นด้วยก็คือเรื่องของคุณสมบัติของลุงตู่เนี่ยนะคะ
ว่าเป็นหัวหน้าคอสชไปสมัครเป็นแคนดิเดตพลังประชารัฐไม่ได้เนี่ย
คืออย่างไรเสียเนี่ยถ้ามันมีคำตอบโดยเร็วเนี่ยนะฮะมันก็
มันก็สบายใจกันทั้งหมดคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่มีนาเนี่ย
ก็ได้เชื่อมั่นว่าถ้าสมมุติว่า กรกตส่งสารรับนูลแล้ววินิจฉัยว่า
คุณสมบัติครบถ้วนไม่มีปัญหาทุกคนจะได้ไปใช้สิทธิ์ได้เต็มที่
ไม่ต้องมามีข้อกังวลในใจหรือถ้าว่าไม่สามารถเป็นแคนดิเดตได้
มันก็จบกันไปเลยไงทุกคนจะได้ไม่ต้องไป เทคะแนนให้กับพรรคที่เสนอ
จะถามว่าเรื่องโต๊ะจีนที่คุณศรีสุวรรณไปร้องกับอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นด้วย
แต่ไม่ได้ไปร้องคือเรื่องคุณสมบัติลุงตู่เนี่ยนะคะ
ถ้าถามแล้วเนี่ยเรื่องไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันถ้า
ถ้าจะเอาผิดพลังประชารัฐอันไหนมีน้ำหนักกว่ากันคะ
ผมว่าพอกันนะฮะโต๊ะจีนก็ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำหนักนะ
น้ำหนักสูงมากพอสมควรแล้วเรื่องคุณสมบัติเก้าสิบแปดอนุสิบห้าเนี่ยก็
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกัน

คือตอนร้องที่คุณเรืองไกรไปร้องกรกตนะคะ
คุณสมบัตินายกเนี่ยนะคะแต่ว่าก็มีความเห็นจากอาจารย์วิศนุออกมา
คำถามคือว่าพอจะเห็นร่องทางไหมคะ

ผมว่าคงจะยืดไปยาวเหลือเกิน

อาจจะตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วก็อาจจะยังไม่มีคำวินิจฉัย

ไม่ใช่ครับผมเห็นว่าคุณเรืองไกรไปร้องแล้ว
ผมจะไม่ไปร้องเท่านั้นเองจะไปร้องอะไรซ้ำซ้ำกันไม่เกิดประโยชน์ อ่า
มีประเด็นใหม่ของสังคมที่เป็นข้อขัดแย้ง
ในช่วงก่อนถึงวันเลือกตั้งอายกตัวอย่าง
โดยท่านประวิทย์เนี่ยเป็นประธานในการเลือกนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยดูว่าคณะกรรมการทั้งหมดมีรายชื่อใครบ้าง

ไม่รู้เหลือพักไหนบ้างนะคะที่จะไม่โดนร้อง

จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมสักครู่ค่ะ
ขออภัยค่ะมาเริ่มที่คุณศรีสุวรรณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณศรีสุวรรณคิดว่าในช่วงนี้จนถึงวันเลือกตั้งมีอะไรอีกไหม
จะทำให้วันเลือกตั้งมันแกว่งไปแกว่งมาหรือการเลือกตั้งมัน
มันก็น่าจะมีผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีสีสันมาก

เตรียมฮะมีอย่างหลายประเด็นที่ต้องไปร้องนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีในการหาเสียงเลือกตั้ง
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะมีหรือมีจนเกลอในขณะนี้
ทุกพักการเมืองทุกพักการเมืองพยายามใส่ใครใส่ร้ายป้ายสีกันมาโดยตลอดซึ่ง
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่

แล้วแล้วในกฎหมายมันก็เขียนไว้ชัดเจนด้วยว่าการหาเสียงห้าม

งั้นผมไม่ไปร้องกรณีอนาคตใหม่หรอก
แล้วเชื่อว่าอีกอีกยี่สิบกว่าวันเนี่ยก็น่าจะมีประเด็นอะไรที่จะเข้าไปร้อง
แล้วก็ทำให้การเมืองนี่มันมีสีสันเพิ่มมากขึ้น

เราในฐานะเป็นเขาเรียกอะไรผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ก็สามารถที่จะมาดำเนินกิจกรรม

คิดว่าก่อนถึงวันเลือกตั้งนี้จะมีอะไรแบบตื่นเต้นตกใจอีกไหมคะ

เขาตื่นเต้นแน่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
เรื่องของพักหมายว่าเรื่องพักอื่นผมมีข้อมูลที่จะร้องอยู่แล้ว
พักอื่นพักไหนคะ พักเดียวเลยป่ะคะ ไม่ไม่มี

ก็ลักษณะเดียวกันนะครับเพราะว่า ผมยังตามประเด็นอยู่
ตอนนี้ไปเจอข้อมูลแล้วเดี๋ยวคงอธิบายให้ฟังวันหลังนะครับ
แต่ว่าก็เป็นข้อมูลที่สืบเนื่องจากกรกตได้ประกาศไม่รับรองมาสิบสองพักใช่ไหม ใช่
ขณะนี้เมื่อไปดูพักอื่นแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่ว่า มันเป็นข้อมูลแบบเดียวกับที่กกตไม่รับรอง
แต่กรกตกลับรับรอง
ทำไมไม่เหมือนกันถ้าข้อมูลเดียวกันทำไมทำไม่เหมือนกัน
คือข้อมูลทำนองเดียวกันแต่ว่าคนคนละคนแล้วก็ข้อมูลนี้มันมาจากเว็บกรกตเองด้วย
คือลักษณะเวลาเราดูเนี่ยเราจะอ้างเว็บของราชการเป็นหลักนะครับ
กดชื่อเข้าไปนักการเมืองผู้สมัครคนนี้อะไรอย่างนี้
มันก็จะเห็น เรื่องนี้ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไม ตรวจสอบไม่ครบ
หรือมันข้ามประเด็นไปอันนั้นเอาไว้ทีหลัง

ผมมีประเด็นใหญ่ผมจะเล่นทั้งเจ็ดสิบเจ็ดพักการเมืองที่ลงสมัครครั้งนี้
เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกพักการเมืองเสนอชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นเขตหรือบัญชีรายชื่อเนี่ย
แล้วมีจำนวนมากที่กกตไม่รับรองเนี่ย
ผมถือว่าเป็นการรายงานข้อมูลอันเป็นเท็จ
กตซึ่งกฎหมายจะต้องคือกกตจะต้องฟ้องร้องเอาผิดกับบุคคลเหล่านี้ด้วย
เขาขึ้นเขาขึ้นเครดิตรายการมาแล้วเอาสุดท้ายต้องสั้นจริงให้คุณเรืองไกรก่อน
คุณเรืองไกรคิดว่าหลังเลือกตั้งสงบ คุยกันได้เดินหน้าต่อไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น ได้ทางฝั่งพลเอกประยุทธ์มาก็ไม่สงบ
ในฝั่งที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยก็ไม่สงบ

เพราะว่านักวิเคราะห์ต่างประเทศเขาวิเคราะห์มาแล้ว

มันเสียดสีมันอะไรกันเยอะแยะมากมาย
และเชื่อว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็ไม่สงบราบลื่นหรอก
มันจะถกเถียงกันด้วยประเด็นโน้นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
แล้วในที่สุดมันก็เกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นมา
และในที่สุดอาจจะต้องยุบสภาและเลือกตั้งใหม่
คือไม่เป็นไรค่ะสองท่านจะคิดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร

คือหลัง ยี่สิบสี่ ค่อยว่ากันแต่ ยี่สิบสี่ ขอเลือกตั้งก่อนละกัน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุ้นให้ถึงยี่สิบสี่แล้วได้เลือกตั้งนะคะ

ขอบคุณค่ะและลากันไปเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ